คุณผู้ชมครับเรามาต่อที่เรื่องของการสร้างแบรนด์กันบ้างครับ
อัตลักษณ์เรื่องของสีนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้แบรนด์ของแต่ละค่ายนั้นสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ
ตอนนี้ต้องเป็นการสร้างความจดจำให้กับผู้บริโภค
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของสีเขียวสีฟ้าสีส้มหรือว่าสีแดงก็ตามนะครับ
ตอนนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันค่อนข้างจะดูเดือดเพื่อต้องการสร้างความจดจำเรื่องของแบรนด์
ให้คุณผู้ชมและผู้บริโภคนั้นสามารถจดจำแบรนด์ได้ครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเคมิกาพรหมพันธ์ใจ
จากเดิมที่เป็นสีน้ำเงินฟ้าที่ใช้มาตั้งแต่แรกเริ่มก่อตั้งบริษัท
และมีการวิเคราะห์กันว่าไม่ได้เกิดการรับรู้ที่ดีพอ
ประกอบกับสีโทนน้ำเงินฟ้าและโลโก้เก่า
ให้ความรู้สึกถึงความมั่นคงให้ความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่
เป็นทางการมากเกินไป ลูกค้าจึงรู้สึกห่างเหินกับแบรนด์
เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายมากขึ้น
ลูกค้าได้ซึมซับสัญลักษณ์ใหม่สีใหม่

หลังการเปลี่ยนแปลงก็พบว่าลูกค้าเข้าช็อปมากขึ้น
และฐานลูกค้าก็ขยายกว้างขึ้นด้วย
ส่วนโลโก้แฟนใบพัดสีฟ้า
เพื่อเชื่อมต่อกับความรู้สึกของลูกค้าให้ดีขึ้น

อัตลักษณ์นี้ให้ความรู้สึกที่ดีในภาษาไทย
แฟนยังหมายถึงผู้ที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการรีฟิลลิ่ง
เดิมทีเป็นรูปซิมการ์ดและตัวอักษรสีฟ้า
ต่างก็ใช้สีน้ำเงินฟ้ามาตั้งแต่เริ่มต้น
ซึ่งสีน้ำเงินฟ้าเป็นสีที่นิยมใช้กันทั่วไป
เหมาะสำหรับเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี
และหมายถึงการติดต่อสื่อสาร
เพื่อสร้างแบรนด์และการจดจำที่ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้น
สะท้อนถึงบุคลิกที่ดูวัยรุ่นสดใส
มีความเป็นไลฟ์สไตล์และเป็นสีที่แตกต่างจากคู่แข่ง

เพื่อเสริมความแข็งแกร่งโดดเด่นในด้านการสื่อสารการตลาด
และสียังสามารถเป็นลูกเล่นบนโฆษณา
บรรจุภัณฑ์อีเวนต์สื่อกลางแจ้ง

ก็จะช่วยในการจดจำได้มากขึ้น

กรรมการผู้จัดการบริษัทคัดสรรดีมาก
ให้ความคิดเห็นว่าการออกแบบตัวอักษรเป็นเครื่องมือ
ในการช่วยให้ระบบการสร้างอัตลักษณ์ของกิจการหรือแบรนด์

และสามารถส่งต่อสำเนียงและเจตนาของการสื่อสารไปถึงผู้บริโภค
ให้การสื่อสารและความรู้สึกที่มีต่อแบรนด์
เป็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างง่ายดาย
ลดช่องว่างทางการสื่อสารด้วยภาษาของแบรนด์
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน